คุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เธอเนี่ยมีเชื้อสายเป็นคนไทยนะ
แต่ว่าไปถูกแม่ของเธอเป็นแม่แท้
อุ้มไปทิ้งเอาไว้ในโรงพยาบาลที่ออสเตรเลีย
ตอนนั้นเธอคลอดมาได้เพียงแปดชั่วโมงเท่านั้น
แต่แม่ห่อผ้าไปทิ้งเอาไว้ในโรงพยาบาล
ณวันนี้เธออายุสิบสี่ปี
ก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กตามหาแม่ของตนเอง
น้องโตแล้วน้องรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
สำนักข่าวนายสนิวส์ของออสเตรเลียครับ
รายงานข่าวเชิงสารคดีของเจสสิก้าโบไลท์ครับ
เป็นเด็กหญิงเชื้อสายไทยอายุสิบสี่ปี
ประกาศตามหาแม่ชาวไทยที่ทิ้งเธอเอาไว้ในโรงพยาบาลลิเวอร์
ในนครซิดนี่ของออสเตรเลียเมื่อสิบสี่ปีก่อน
ตอนนั้นเจสสิก้าลืมตาดูโลกได้เพียงแปดชั่วโมง
นี่คือภาพแม่เธอและเธอเมื่อสิบสี่ปีก่อนคุณผู้ชม
ภาพกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้
มีวัยรุ่นหญิงชาวเอเชียคนหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นแม่ของเจสสิก้า
เดินเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วอุ้มลูกคนหนึ่งห่อด้วยผ้าสีขาว
แล้วก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ให้รักษาอาการปวดของลูกให้หน่อย
และขอล่ามชาวไทยเพื่อแปลภาษา
ขณะที่มีการพูดคุยกับคุณหมอนั้น
เมื่อผู้หญิงคนนี้อุ้มทารกไปยังที่นั่งเพื่อรอการรักษา
แต่ผู้หญิงคนในภาพกลับวางทารกไว้ข้าง
แล้วเดินออกไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็ทิ้งทารกเอาไว้อย่างนั้นครับคุณผู้ชม
หลังจากทารกถูกทิ้งเอาไว้ก็กลายเป็นข่าวดัง
ตำรวจก็พยายามตามหาตัวแม่ของเด็กแต่ว่าก็ไม่เจอเบาะแสเลยนะโดยทารก
โดยทารกคนดังกล่าวนั้นถูกเลี้ยงมาในครอบครัวที่รับไปอุปถัมภ์
จนโตมาผ่านไป สิบสี่ ปีเธอชื่อเจสสิก้าโบไลท์ครับ
รู้แล้วว่าเธอเป็นใครก็เลยประกาศตามหาแม่ที่แท้จริง
ซิก้าบอกว่าไม่ว่าแม่จะทิ้งเธอด้วยเหตุผลใดก็ตาม
เธอไม่รู้สึกโกรธแม่เลยแต่ว่าเธออยากเจอแม่แท้สักครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง
ผมเชื่อว่าแม่ของเจสซิก้าน่าจะจำเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้
ถ้าได้ดูข่าวตอนนี้ลูกของคุณตามหาคุณอยู่ติดต่อกลับไปหาลูกด้วย นะครับ ค่ะ